ความสงสัยของชาวเน็ตชาวโซเชียลหรือเหล่าบรรดาแฟนคลับของคุณแตงโมเองก็ดี
หรือเพื่อนฝูงในวงการบันเทิงเองก็ดี
ยังรวมไปถึงนะคะอีกคนนึงที่ก็มีความสงสัยในเรื่องของการเสียชีวิตของคุณแตงโม

คุณแม่เนี่ยเปิดข้อสงสัยมาหลายเรื่องคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็พูดด้วยนะคะว่าคือยังรู้สึกติดใจข้องใจกับการตายของลูกสาว
ทางด้านของนางพนิดาค่ะสิริยุทธโยธินคุณแม่ของคุณตังโมนะคะ
มีการเข้าไปพบกับพนักงานสอบสวน
ก็ไปขอเรื่องของเอกสารจะไปดำเนินการเรื่องทรัพย์สินมีค่านะคะ

ไปรับสร้อยตอนที่คุณตังโมใส่ตอนเสียชีวิตด้วย
ยังมีเรื่องของโทรศัพท์มือถือตอนนี้อยู่ที่ตำรวจ
แม่บอกว่าก็ไม่เข้าใจนะในเรื่องของไอจีของคุณแตงโม
ที่มีการแชร์กันไปเรื่องว่ามีการลบรูป
แม่บอกว่าไม่รู้จริงว่าใครเนี่ยสามารถเข้าถึงไอจีของแตงโมได้บ้าง
แต่คุณแม่บอกว่าแต่รู้ว่าน่าจะเป็นผู้จัดการส่วนตัว

แม่เนี่ยสงสัยหลักสามเรื่องด้วยกันค่ะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไม่มีชูชีพ
เรื่องของเรือหรือเรื่องของการว่าจ้างวันนั้น
มันเป็นการว่าจ้างไปถ่ายแบบบนเรือกันหรือเปล่า
แล้วใครเป็นคนจ้างใครจ่ายเงินแม่บอกต้องสืบให้รู้
ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาถ่ายแบบเนี่ยแม่บอกว่าบางงานแม่ไปด้วยนะ
แต่ครั้งนี้ผู้จัดการเนี่ยคือคุณกระติกเนี่ยไม่ได้บอกแม่
เรื่องพาแตงโมไปลงเรือ
ก็สงสัยว่ามีอะไรปิดบังอยู่หรือเปล่า
ทำไมถึงไม่พูดความจริงหรือจะไปกลัวรู้อะไรเหรอ
วันเกิดเหตุค่ะแม่บอกนะคะว่า
น้องแตงโมแต่งตัวสวยมากมันเป็นชุดที่ใส่สำหรับไปถ่ายรูป
มันไม่ใช่การนัดกินข้าวกับเพื่อนธรรมดา
แม่บอกว่าที่ผ่านมาเห็นพฤติกรรมของกระติกหลายอย่าง
ที่ไม่สุภาพกับแตงโมอันนี้คุณแม่บอกนะคะ
เขาไม่ได้รักและจริงใจกับโมจริง
วันเกิดเหตุเชื่อว่าโมไม่ได้พลัดตกน้ำด้วยอุบัติเหตุ
แต่อาจจะมีปัญหากันบนเรือ
ส่วนที่บอกว่าน้องไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือ
คุณแม่ยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ เรื่องนี้แม่ไม่เชื่อ ครับ
แล้วยังมีการขอบคุณนะคะสื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวด้วยความเป็นจริง
หลังจากนี้แม่บอกว่าจะพูดความจริงทั้งหมดค่ะ
ประโยคตรงนี้นะแม่บอกจะพูดความจริงให้หมดแล้วนะ ใช่ค่ะ
แม่บอกแม่เป็นลูกทหารมีความอดทนมีระเบียบและไม่ใช่คนโกหก

วันที่น้องจมน้ำพวกของกระติกได้ให้ฮิปโปติดต่อมา
ขอให้แม่ไปหาที่ท่าน้ำอีกจุดหนึ่ง
เหมือนมีลักษณะพูดโน้มน้าวใจไม่อยากให้แม่เปิดให้สัมภาษณ์ ครับ

แล้ววันนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีสายโทรเข้าหาคุณแม่จริงๆนะคะ ใช่ฮะ
ตอนนี้เพื่อนน้องโมก็ค่อยหายไปทีละคนแม่บอก
เพราะแม่สวนไปด้วยคำพูดแรง
และแม่ก็ไม่กลัวกับการสัมภาษณ์เหมือนบางคนโดยเฉพาะกระติก
ดูเหมือนคุณแม่ก็จะค่อนข้างจะพุ่งเป้าไปที่ทางด้านของผู้จัดการส่วนตัวนะ คะใช่ครับ
คือคุณแม่ก็เล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าตอนเกิดเหตุ
คือมีคนมาสะกิดแม่ว่ามีคนสำคัญรออยู่
แล้วน้องโมก็รออยู่ด้วยนะครับ
ดังนั้นให้เปลี่ยนท่าน้ำคุยเพราะไม่มีคน
และท่าน้ำที่จะไปคุยกันก็จะหนีนักข่าวได้ด้วยนะครับ
ตอนนี้แม่เลยบอกว่าโอ้โหพอแม่ทบทวนอะไรทั้งหมดแล้วนะ
แม่คิดว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดจะไม่โกหกกันนะฮะ
แม่จะจัดการแบบโอ้โหเรื่องของคดี

ค่ะคุณแม่ก็ยังพูดถึงเรื่องของบาดแผลของตัวคุณตังโมด้วยนะ
ว่าเล่าว่านาทีแรกตอนเห็นร่างเนี่ยโอ้โหบนรถกู้ชีพ
คิดเลยว่าลูกคงจะเจ็บปวดมากก่อนเสียชีวิต
เพราะขาด้านซ้ายอย่างที่เห็นในภาพข่าวคุณผู้ชมค่ะ
คือเราก็มีการนำเสนอข่าวไปว่ามีเรื่องของบาดแผลเป็นรอยยาวใหญ่มาก
บอกจนเห็นกระดูกเลยที่มือและแขนก็มีรอยเป็นริ้ว
ที่หน้ามีเลือดติดอยู่แต่ว่าไม่ได้มีบาดแผล
ซึ่งอยู่ในน้ำเนี่ยสามวันจริงเนี่ยคุณแม่บอกว่าไม่น่าจะมีเลือดติดแล้ว
ญาติญาติที่เห็นเนี่ยก็ถึงกับใจสลายตัวคุณแม่เองก็ใจสลายนะคะ
มาที่เรื่องของพิธีศพค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยจะมีการเก็บศพน้องคุณแตงโมเอาไว้ที่ห้องเย็นของนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ สิบ วัน
ก่อนที่ในวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมเนี่ยจะมีการเคลื่อนย้ายศพค่ะ
ไปทำพิธีทางศาสนานะคะที่โบสถ์สุขุมวิทซอยสามสิบหกค่ะ
จากนั้นเนี่ยในวันที่สิบสี่ค่ะก็จะมีการชาปนสถานที่คริสเตียนนะคะ
เป็นคริสตจักรเมทอดิสรังสิตคลองสี่
แล้วก็ที่นี่ก็มีความสำคัญกับคุณตังโมด้วยนะคะคุณสุดสกุล
คือเป็นสถานที่เดียวกับที่เคยทำการชาปนกิจศพคุณพ่อค่ะ
คุณพ่อโสพลนะคะก็คือเป็นคุณพ่อของคุณตังโมมาแล้ว
ก็คุณพ่อเนี่ยเสียไปสักเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อย
สถานที่เดียวกันเลยนะครับที่ชาปนกิจนะฮะ
ก็ ยี่สิบห้า กันยายนปี หกสาม คุณพ่อเสียชีวิตนะครับ